เป็นประจำทุกปีที่นิตยสารฟอล์ฟจะจัดอันดับบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก

ฟอฟจัดให้เจฟเบซอสผู้ก่อตั้งและประธานบริษัทอเมซอน
โดยฟอล์ฟระบุว่าเบซอสมีทรัพย์สินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็กว่า สาม ล้านห้า แสน สาม หมื่น สามหมื่นสามพันล้านล้านบาท

เอาชนะบิลเกสนักธุรกิจชาวอเมริกันผู้ก่อตั้งบริษัทไมโครซอฟท์
เก่าปีที่แล้วที่ปีนี้ลงมาอยู่อันดับสอง
โดยมีทรัพย์สิน เก้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนอันดับ สาม คือวอเรนบัฟเฟตมหาเศรษฐีนักลงทุนชาวอเมริกันนะครับ
มีทรัพย์สินมูลค่า แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ขณะที่เบอร์นาทอาโนนักธุรกิจชาวฝรั่งเศส
บริษัทสินค้าแบรนด์เนมรายใหญ่ที่สุดของโลก
ซึ่งก็รวมถึงหลุยวิกตองเซโฟร่าแล้วก็คริสเตียนดีออร์
ถูกจัดให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับสี่ของโลกนะครับ
มีทรัพย์สิน เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และมหาเศรษฐีอันดับ ห้า ของโลกคือมาร์คซักเคอร์เบิร์ก
ประธานาธิบดีโดนัลดทรัมป์ของสหรัฐก็ติดอันดับนะครับ
โดยเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับเจ็ดร้อยหกสิบหกของโลก
มีทรัพย์สินประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากอสังหาริมทรัพย์นะครับ
โดยในปีนี้มีมหาเศรษฐีชาวไทยติดอันดับที่ฟอล์ฟจัดอันดับหลายคน
อันดับสูงสุดในส่วนของเศรษฐีไทย
ก็คือนายเจริญสิริวัฒนภักดีแห่งไทยเบเวอเรด
ปีนี้อยู่ในอันดับหกสิบห้าของโลก
มีทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ขณะที่นายธนินเจรวนลแห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่าซีพี
ติดอันดับที่ เก้าสิบห้า นะครับ
โดยฟอล์ฟระบุว่าเจ้าสัวธนินมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น

แล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ติดประจำทุกปีนะครับ
ก็คือนายทักษิณชินวัฒน์อดีตน้ำมนตรีของไทย
ติดอันดับที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า ของโลก
มีทรัพย์สินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือคิดเป็นเงินไทยก็กว่า ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาทครับ